ส่วนข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นข่าวที่บีบหัวใจแล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยนะ
ว่าเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์มือถือเตรียมกระดาษปากกาจดเลขที่บัญชีได้ค่ะ
เพราะว่าภาพที่เราจะเปิดให้คุณผู้ชมดูเนี่ยบางคนบอกว่า
เด็กที่เพิ่งลืมตาดูโลกมาแล้วคู่นี้เขาเป็นฝาแฝดนะ
สี่ห้าวันเองค่ะเพิ่งเกิดมาสี่ถึงห้าวันแล้วที่นอนอยู่เนี่ย
นอนอยู่ข้างโรงศพของผู้เป็นแม่
แม่เนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีแม่เสียชีวิตแล้ว
หลังจากที่คลอดลูกแฝดคนนี้มา นี่ มันบีบหัวใจค่ะ โอ้
เพราะว่าอะไรเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตคือนางสาวชนทิชาฮกสุนเฮงอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็อยู่ที่วัดแสงอรุณที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ครอบครัวเพื่อนบ้านคนสนิทก็รู้สึกหดหู่
เราไปคุยกับคุณยายของเด็กเนี่ยนะคะคุณยายอารี
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวของคุณยายเนี่ย
ผ่าคลอดลูกแฝดออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วลูกสาวก็กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านให้นมลูกได้
ทีนี้พอบ่ายวันที่สองสิงหาเนี่ยลูกสาวมีอาการแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกค่ะก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
หมอบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าเกิดภาวะน้ำท่วมปอด
แล้วคืนนั้นเสียชีวิตเลยครอบครัวไม่ได้ติดใจเรื่องสาเหตุการตายนะ
คุณยายบอกว่าหลังจากนี้คงต้องหยุดรับจ้างหยุดออกไปทำงาน
แล้วมาดูหลานตัวน้อยทั้งสองคนให้ดีเพราะแม่เขาก็ไม่อยู่แล้ว
ตัวคุณยายเองบอกว่าเสียใจมากนะที่ลูกฉันเนี่ยต้องมาจากไปเร็วขนาดนี้
แล้วยายก็สงสารหลานที่กลายเป็นว่าต้องกำพาแม่
ตั้งแต่ลืมตาดูโลกมาได้ สี่ถึงห้า วันนะคะ
ซึ่งตัวคุณยายเองก็ยังมีพ่อที่ป่วยติดเตียงต้องดูแลแล้วก็ต้องมาดูแลหลานด้วย
เราไปคุยกับสามีของคนตายนะคะคุณพีรพล
เล่าให้ฟังบอกว่าผมมีอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่ที่ไซงามนี่แหละ

ผมพูดอะไรไม่ออกเลยที่ต้องสูญเสียเมียผมไปอย่างกระทันหัน
หลังจากนี้ผมคงต้องให้แม่ยายช่วยดู
แต่ผมจะไปทำงานนะหาตังค์มาส่งเสียเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุด

ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยเหลือ
เด็กน้อยฝาแฝดที่เพิ่งลืมตาดูโลกมา
ไม่ว่าจะเป็นค่านมค่าอาหารอะไรต่าง
ก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารออมสินนะคะ
สาขากำแพงเพชรเลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว

จะได้ไม่ผิดพลาดชื่อบัญชีนางสาวอารีเสือคำรณนะคะ
ใครที่พอจะช่วยเหลือได้ไม่ใช่แค่เรื่องของนมอย่างเดียว
พวกข้าวของเครื่องใช้เด็กเล็กมันเยอะนะคะ